ที่ท่องเที่ยวนะคะเขาก็ต้องสร้างเอกลักษณ์สร้างอะไรให้มันโดดเด่น
จะพูดถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
เพราะว่าทุกบ้านในหมู่บ้านนี้เขาทารั้วเป็นสีเดียวกัน
เป็นสีม่วงสวยสดใสเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันเลยนะคะที่ตำบลสรรป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
นี่ค่ะส่องไว้แต่ละหมู่บ้านแต่บ้านแต่ละหลังนี่นะ
จะเห็นว่าเขาทารั้วสีม่วงสีเดียวกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
แล้วถ้ามองไปแบบสุดลูกหูลูกตาสุดทางเดินนี่นะ
ก็จะเห็นเลยว่าถนนทั้งเส้นเนี่ยรั้วถนนรั้วบ้านเนี่ยเป็นสีม่วงหมดเลย
นี่ไงคะยาวเลยค่ะ ใช่เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ
นางผ่องศรีปรีชาพงมิตรกำนันตำบลสรรป่าม่วงก็บอกว่าแนวคิดของการทาสีม่วงเนี่ย
ได้มาจากชื่อหมู่บ้านนั่นแหละก็คือหมู่บ้านสรรป่าม่วง
ชาวบ้านเขาก็ประชุมกันว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้หมู่บ้านนี้เป็นที่ท่องเที่ยว
ที่เป็นเอกลักษณ์ใครพูดถึงก็จำได้โดดเด่นไม่เหมือนใคร
ชาวบ้านก็ปิ๊งไอเดียงั้นทารั้วเป็นสีม่วงเลยสิ
จะได้สมกับชื่อหมู่บ้านของเรา ก็เลยเอาสีม่วงมาทาทาทาแบบนี้ค่ะ
เวลาคนมาเที่ยวบอกจะไปไหนไปหมู่บ้านสรรป่าม่วง
เห็นรั้วสีม่วงรู้เลยว่ามาถึงแล้ว อืมอย่างนี้แหละค่ะ ไอเดียดีมาก
ชาวบ้านเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกันทารั้วเป็นสีม่วง
แล้วไม่ใช่แค่นั้นบางบ้านนี่นะเขายังปลูกผักพืชศูนย์ครัว
หรือว่ากินได้อีกด้วยคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ๋อดีจังค่ะ
มันก็จะได้ประโยชน์ทั้งความสวยงามได้ประโยชน์ทั้งเก็บผักมากินได้
แล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วยครับเนี่ยค่ะต้องบอกว่า
หมู่บ้านสรรป่าม่วงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะ
ที่มีเอกลักษณ์สวยงามไม่เหมือนใครใครอยากจะแวะเวียนไปนะก็ไปได้
ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนตอนนี้
เว้นซะแต่ว่าจังหวัดอื่นชุมชนอื่นจะไปทาสีอื่นของเขาแล้ว
สรรป่าม่วงก็สีม่วงสรรป่าแดงรู้ว่าแดง
สันป่าเหลืองรั้วเหลืองถ้าเกิดคุณขับรถไปแล้วหลง
แล้วคุณอยากหาสรรปลาม่วงถ้าคุณเจอกำแพงสีม่วงคือคุณมาถูกไง
ใช่มันง่ายมากเลยนะคุณแต่ถ้าคุณไปแล้วเป็นรั้วสีเขียวสีส้มสีเหลืองเนี่ย
คุณไปผิดไง ใช่ไหม รีบเลี้ยวรถกลับเลย
แล้วตรงไหนม่วงก็ไม่รู้ทีนี้ เป็นเอกลักษณ์ แต่นี่แหละ
เอกลักษณ์ให้ค่อยรู้เลยว่ามาถึงนี่แล้วสรรป่าม่วงนะคะ
จะเป็นชุมชนเล็กนะคะแต่ว่าแฝงไปด้วยวิถีชีวิตธรรมชาติของชาวชุมชน
เขาอยู่ยังไงเขากินยังไงคุณผู้ชม

เปลี่ยนหลังคากันเป็นสีม่วงกันทั้งหมู่บ้านแล้วก็ทากำแพงสีม่วงปลูกต้นไม้ก็ปลูก
มะม่วงหน้าบ้านเลย มะม่วงสีเขียว มะม่วงสีอะไร
เกือบเกือบไปแล้ว